ประธานสภาที่เคารพครับ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ
เอ่อก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ
ทั้งสองท่านนะครับท่านพี่สมคิดเชื้อคงนะครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านประธานกรรมการแรงงานท่านสุเทพอู่อ้น
ซึ่งสิ่งที่ท่านอภิปราย กล่าวหาตั้งข้อกล่าวหาในวันนี้นะครับ
ผมจะตอบทีละคำถามถ้าคำถามไหนไม่หมด
หรือคำถามไหนผมไม่ได้ตอบช่วยแจ้งชี้แจงด้วยนะครับ
จริงแล้ว ผมขออนุญาตข้ามข้ามคำถามที่ท่านพูดมา
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เราเป็น สุภาพบุรุษด้วยกัน
การที่จะเอาไลน์ส่วนตัว ที่คุยกันในกลุ่มแรงงาน
กลุ่มสหภาพด้วยกันเอามาเปิดเผยนะครับ
ถ้าผมบอกสมาชิกหรือที่ปรึกษาผม
เอาไลน์ที่ช่วยเหลือท่าน เกี่ยวกับคนใกล้ชิดท่านมาก
แต่เป็นความลับหน่อยในการช่วยเหลือมาเปิดเผยบ้าง
ท่านจะรู้สึกอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมกำลังบอกว่า
ท่านเป็นนักการเมือง ท่านควรจะต้องมีมารยาท
การเป็นสุภาพบุรุษมันต้องมีในข้อที่หนึ่ง
อันนี้ผมจะเข้าเนื้อหานะครับข้อแรกผมสอนท่าน
ข้อที่สอง การจ่ายเงินคืนของสำนักงานประกันสังคม
รัฐบาล ตั้งแต่อดีตนะครับ จนมาถึงปีหกสอง
กองทุนประกันสังคมนั้น ได้ ไม่ได้รับเงินตกมีเงินตกค้างจากรัฐบาลอยู่ หนึ่งแสน สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเป็นรัฐบาลของท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รับตำแหน่ง
มีการจ่ายเงินสมทบเต็มจำนวน แล้วก็มีการจ่ายของเก่าให้อีกประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจ่ายเงินสมทบ ซึ่งรัฐบาลต้องจ่ายเงินสมทบ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายให้เต็มจำนวน
ส่วนที่เหลืออีกใช้หนี้ของเก่าอีก หมื่นสามพัน กว่าล้าน
ทำให้หนี้กองทุนประกันสังคมที่รัฐบาลค้างไว้ตั้งแต่อดีตไม่รู้รัฐบาลของใครบ้างนะครับ
ผมไม่อยากเอ่ยนามนะครับเอ่ยนามนะครับ เหลืออยู่หกหมื่นกว่าล้านนะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะครับ
การลดเงินสมทบ เป็นสิ่งที่ ควรจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ การที่รายได้น้อยลงนะครับ
ผู้ประกอบการก็เหนื่อย การที่จ่ายเงินสมทบ นายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
จริงแล้วอย่างที่ท่านประธานสุเทพขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านประธาน
ริงนะฮะว่ามันไม่ควรจะลดแต่สถานการณ์วันนี้
อย่างผมเองได้รับหนังสือนะครับฝากจะเรียน
กราบเรียนไปทาง สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ช่วยบอกท่าน ผู้อภิปรายผมนะครับว่า
ผู้อภิปรายผมเขาไม่เห็นด้วยในการลดเงินสมทบ แต่สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า
องค์กรลูกจ้างต่างๆมีความเดือดร้อนนะครับแต่ทนที่อภิปรายผมไม่อยากให้ลดนะครับ
แต่ผมรับหนังสือของท่านมาแล้วในการที่ท่านขอให้ผมลดนะครับ
ผมเองก็ต้องส่งให้กับบอร์ดประกันสังคมโดยตัวผมเองแล้วไม่ได้เป็นบอร์ดประกันสังคมนะครับ
บอร์ดประกันสังคมเป็นบอร์ดสามฝ่ายนะครับ ส่วนในเรื่องของ รัฐช่วยเหลือ ที่ท่านผู้อภิปรายได้บอกว่า
รัฐบาลเอาเงินกองทุนลดเงินสมทบไปเงินหายไปผมถามว่าเงินสมทบกองทุนประกันสังคม
รัฐบาลดูแลอยู่แล้วครับ นายจ้างครึ่งส่วนหนึ่งลูกจ้างส่วนหนึ่งรัฐบาลส่วนหนึ่ง
ผมถามว่าเงินที่หายไป ในส่วนที่หายไปประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดในส่วนที่เก็บ
ไม่ได้เก็บ เก็บเข้ามาในส่วนที่ลดไปสมทบแต่เงินที่ลดสมทบมันก็ไปอยู่กับลูกจ้าง
ลูกจ้างเคยจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือจ่ายเจ็ดสิบห้าบาท สิ่งที่ได้ประโยชน์คือใคร
จ้างเปล่าครับ หรือผมได้ประโยชน์ หรือรัฐบาลได้ประโยชน์
ส่วนนายจ้างที่อยู่ระหว่างประคองกิจการ กำลังจะก้าวพ้นสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ย
นายจ้างก็ต้องจ่ายสมมุติร้อยคนนายจ้างต้องจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ
คูณร้อยคนก็เหลือแค่เจ็ดสิบห้าบาทคูณร้อยร้อยคน
เป็นการรักษาการจ้างงานไหมครับ ผมอยากจะกราบนี้ครับ
อยากจะกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายผมนะครับว่า
กองทุนที่ท่านพูดว่าเอาเงินกองทุนมา
ทำให้กองทุนนั้นแหว่ง ผมกราบเรียนนะครับว่า
รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เงินกู้หนึ่งล้านล้านนะครับที่ที่ผมได้ทำนโยบายเข้าไปขอ
รัฐบาลในการช่วยเหลือในโครงการมสามสามเรารักกัน ให้พี่น้องผู้ประกันตน
ได้มีเงินช่วยเหลือเยียวยาได้มีเงินชด
ได้มีเงินใช้ในช่วงที่สถานการณ์รายได้ลดลง
จำนวนแปดล้านสี่แสนคน นะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติม
ไปอีกนะครับอีก สองพัน บาทเป็น หกพัน บาท
เงินส่วนนี้ไม่ใช่เงินกองทุนประกันสังคมนะครับ
ขอกราบเรียนพี่น้องสหภาพแรงงานทั้งประเทศนะครับ
ให้ฟังขออนุญาตผมขออนุญาตเอ่ยในวันนี้นะครับ

ไม่ใช่เงินกองทุนประกันสังคม เป็นเงินรัฐบาลที่ช่วยเหลือนะครับ
ในส่วนของโครงการล่าสุดเยียวยา
หลังจากเกิด โควิดในช่วงที่ระลอกล่าสุด
รัฐบาลก็ได้ช่วยให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
จังหวัดเก้าประเภทกิจการ
เป็นเงินจำนวนเกือบเจ็ดประมาณเจ็ดหมื่นล้านบาทนะครับ
ในส่วนนี้ ซึ่งผมก็เห็น เจ้าของกิจการ
ซึ่งรัฐบาลไม่ได้ดูแลเฉพาะลูกจ้างนะครับ รัฐบาลดูแลนายจ้างด้วยครับ
เพราะว่านายจ้างนั้นต้องอยู่ในสถานการณ์รักษาการจ้างงานนะครับ
ซึ่งเก้าประเภทนั้นนะครับมีผู้ที่ได้รับประโยชน์นะครับ
เฉพาะในมาตรา มาตราสามสามนะครับก็ประมาณสัก
ถ้าผมเดี๋ยวผมจำไม่ผิดประมาณสามล้านกว่าคนนะครับ

นะครับ รัฐบาลนะครับช่วยเหลือในส่วนของ
ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ของมาตรา มาตราสามสาม
ยี่สิบเก้า จังหวัด ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือไป
สามล้านสองแสน กว่าคนมสามเก้า นะครับ
ประมาณล้านกว่าคนมสี่ศูนย์ประมาณสี่ล้านกว่าคน
ซึ่งรวมแล้วประมาณแปดล้านกว่าคนในส่วนนี้ผมถือว่า
พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นเงินรัฐบาล
ไม่ใช่เงินกองทุนประกันสังคมอยากจะกว่ากว่ากล่าวเรียนผ่าน
ท่านประธานสภาผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายนะครับ
ว่าเป็นเงินของรัฐบาลนะครับ ในส่วนของ เอ่อบอร์ด นะครับ
เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมที่ท่านผู้อภิปรายได้ถามผมมานะครับ
ผมได้ อนุมัติ ให้ออกในเรื่องของเอ่อถ้าผมจำไม่ผิด
เมื่อวันที่แปดกรกฎาไปแล้วนะครับตามระเบียบตามข้อกฎหมายในการให้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
แต่อยู่ระหว่างที่เขาจะต้องขบวนการในเรื่องกฎหมายก็
เป็นส่วนของฝ่ายฝ่ายกฎหมายแต่ผมเซ็นอนุมัติไปแล้ว
ให้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมจะโดยวิธีไหนก็ให้ บอร์ดไปหารือกันนะครับ
ในส่วนของการตั้งปลัดกระทรวงนะครับ เป็นสิ่งที่ผมตอบสื่อมวลชนช่วงแรกๆเยอะมาก
จะฝากกราบเรียนผ่านท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่า กระทรวงแรงงานนะครับ
เป็นกระทรวงที่ ที่ข้าราชการจังหวะช่วงหายช่วงแหว่งของระดับข้างบนนั้นก็เป็นช่วงจังหวะพร้อมๆกันหมดนะครับ
ผู้ตรวจกระทรวงนะครับมีหกท่าน เกษียณสองท่านเหลือสี่ท่าน
ปลัดกระทรวงเกษียณ อธิบดีเกษียณทั้งหมดยกเว้นกรมจัดหางาน
ซึ่งมาเป็นทิบดีได้ประมาณสามเดือน
ทั้งนั้นประหลัด ผู้ที่ไปว่างว่างงานทั้ง ตำแหน่งว่างพวกอธิบดีต่างๆ
นั้นก็ต้องมาจากผู้ตรวจกระทรวงนะครับ
ผมเองนะครับวันนี้ ผมยังไม่รู้ในอำนาจผมเองในการแต่งตั้งสี่สิบ หรือสี่สิบเอ็ดนะครับ
ผมยังไม่รู้เลยว่าที่เหลืออยู่จะต้องมีการพัด

นี่คือผมกำลังจะเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าท่านผู้อภิปรายเป็นผมในวันนี้ท่านจะทำอย่างไร
นะครับในเรื่องนี้ยากยากในการที่ตัดสินใจมากมาก
เราก็พยายามจะบริหารจัดการให้คนภายใน
แล้วผมเรียนว่าผู้ตรวจกระทรวง นะครับทุกคน ที่ได้รับตำแหน่ง
เขาก็มีความพึงพอใจแล้วก็ผ่านคอลโมไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ในส่วนของเรื่องของแรงงานนอกระบบนะครับที่ท่านผู้อภิปรายได้พูดถึงนะครับ
ก็อยู่ในขั้นตอนของเสนอเข้าสู่คณะลำตีน่าจะประมาณสักเดือนหน้านะครับ
ซึ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้อภิปรายด้วยนะครับที่ท่านเองก็มีส่วนในการ ผลักดัน
ก็ถือว่าท่านมีความรู้ในภาคแรงงาน
เพราะท่านเองก็เคยเป็นผู้นำสหภาพ
ซึ่งทุกคนในวงการผู้ใช้แรงงานก็รู้จักท่านนะครับ
แล้ววันนี้ท่านมาเป็นผู้แทน ท่านก็จะทำหน้าที่ในส่วนนี้
ก็ไม่ได้ว่ากันก็ถือว่าท่านทำในส่วนของท่าน
ผมก็ตอบในส่วนของผมท่านกล่าวหาผมก็ต้องชี้แจงนะครับ
ในส่วนของการ เยียวยาที่ท่านบอกไม่ทั่วถึงนะครับ
ในภาคการผลิต คำสั่งสบค ไม่ได้สั่งให้ปิดกิจการท่านนะครับ
การที่เราจะจ่ายเงินชดเชยผมเคยถามนะครับว่าภาคการผลิต
ผมเคยถามเจ้าของกิจการว่า วันนี้นะครับ
ภาคผลิตยานยนต์ทั้งหมดท่านก็อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์
ท่านจะรู้นะครับผมขออนุญาตเอ่ยเอ่ยชื่อบริษัทไปเลยก็ได้พวก
ทั้งอีซูซุโตต้าฮอนด้าหรือจะเป็น supply chain ต่างๆ เขาจ่ายโบนัสกี่เท่า
รายได้การผลิตของเขาสูงมาก เพราะอะไร supply chain ที่ประเทศต่างประเทศ
ประเทศอินเดียของเขา มีการปิดนะครับ ธุรกิจต่าง
ที่เกี่ยวกับยานยนต์ก็ต้องสั่งประเทศไทยนะครับ ผมเองนั้นก็คิดว่า
ในคำสั่งสบค ถ้า ไม่ได้ปิด การผลกระทบ ต่างๆ
เขาก็ยังผลิตได้นะครับแล้วผู้ประกอบการเองหรือ
ผู้นำสหภาพแรงงานที่ผมผมเอ่ยมาในสภาพยานยนต์ทั้งหมดเนี่ย
สหภาพยานยนต์ทั้งหมดเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้ปิด นะครับ
แต่คำสั่งที่ผมต้องเยียวยาเนี่ยท่านก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกฎหมาย
มันเป็นเรื่องการเยียวยามันต้องมีหลักฐาน ปิดกิจการ
เราถึงชดเชยในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของมัคคุเทศก์นะครับ
ซึ่งเป็นอาชีพอิสระ หมอนวดเอ่อขอโทษครับเอ่อ
พนักงานนวดแผนโบราณอย่างเงี้ยครับบางครั้งเขาเป็น อาชีพอิสระ
เขาไม่ได้เป็นมสามสามนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้เปิดโอกาสให้สมัครม สี่สิบ นะครับ
อย่างเช่น แท็กซี่หรือจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์จ้าง
แม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ ทุกท่านนั้นได้สมัครมาตรา สี่สิบ
ได้เงินช่วยเหลือคนละ ห้าพัน บาทในมาตรา สี่สิบ นะครับ
ในการที่เอ่ยถึงการดูแลต่างด้าวนะครับในส่วนของยาฟาวิต่าง
ที่ผมทราบมาก็มีการผ่านบอร์ดในการซื้อยาตัวนี้ไปแล้วนะครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ติดตามเพราะเป็นเรื่องของบอร์ดไตรภาคีนะครับ
ในส่วนของ เอ่อท่านสุเทพก็ ขออนุญาตเอ่ยนามโทษนะฮะ
ในส่วนของที่ให้ดูแลแรงงานต่างด้าวเรื่องแคมป์คนงาน
ผมก็ขออนุญาตทางผู้อภิปรายพี่สมคิดนะครับว่าขออนุญาตพูดรวมกันไปเลย

ในเรื่องของแคมป์คนงานนะครับ เหตุที่ต้องปิดแคมป์คนงานนะครับ
ช่วงที่เกิดระบาดที่ตัวเลขสูงขึ้น แล้วทุกคนก็มองโฟกัสไปที่แคมป์คนงาน
ผมเองอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่ต้องปฏิบัติท่านผมเรียนด้วยความเคารพว่า
ถ้า วันที่เกิดการระบาดที่เป็นตัวเลขที่สูงขึ้น แต่แต่ผู้ที่วิเคราะห์ต่าง
ผู้ที่มีความรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ทั้งทั้งหลายเนี่ย
เขามองว่าแคมป์คนงานเนี่ยซึ่ง มีประมาณแปดหมื่นกว่าคนครับ
คนต่างด้าวห้าหมื่นกว่าคนคนไทยสามหมื่นกว่าคนนะครับ
ก็จะเดินทางเคลื่อนตัวมาที่กรุงเทพมาทำงานก่อสร้าง ที่กลัวที่สุดคือเราคิดเหมือนกันว่ากลัวแวะข้างทาง
เช่นเจอตลาดนัดหรือเจอร้านมินิมาร์ทต่าง
ถ้าเขาแวะซื้อขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านี้
เขาปลอดภัยหรือยังได้รับวัคซีนก็ทยอยฉีด
ตอนนั้นผมกำลังเริ่มทยอยฉีดเมื่อวันที่
วันที่หกมิถุนาเริ่มทยอยฉีดวัคซีนในกทม.
ผมก็เรียนกับท่านประธานผ่านเพื่อนสมาชิกที่เคารพนะครับว่า
ผมเอง ก็เข้าใจบทบาทว่า สถานการณ์วันนั้นปิด ปิดเพื่อให้จบท่าน
ผมเชิญนายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามคุณลิซ่า
มาประชุมที่กระทรวงแรงงานวันศุกร์ประชุมกัน
ที่ท่านเห็นภาพเมื่อสักครู่ที่ท่านขึ้นภาพ
วันอาทิตย์ผมประชุมต่อ แล้วผมก็ถามเขาเหมือนกันนะครับ
ในเรื่องของแรงงานที่ที่ท่านมีความวิตกกังวลว่าออกไปจากนอกแคมป์ไหม
ผมยอมรับนะครับว่าผมก็ถามเขาเหมือนกันในที่ประชุม
เพราะมีบริษัทใหญ่ใหญ่ในประเทศไทยทั้งนั้นเลยสมาคมนี้นะครับ
มีบ้างแต่หลังจากนั้นปุ๊บ พอเราใช้โทรศัพท์โทรคุยกับนายกสมาคม
และให้กระจายเข้าไปในสมาคมทั้งหมดว่า รัฐบาลช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับ
แล้วก็ ฝ่ายความมั่นคง ก็ขอขอบคุณฝ่ายความมั่นคง
กรทมทั้งทหารตำรวจนะครับที่ ก็มา มามามาดูพื้นที่ให้
มาควบคุมพื้นที่ไม่ให้เข้าออกไม่มีการไม่มีการให้คนงานเข้าหรือออก
ผมเองก็ประชุมกับผู้ประกอบการในวันนั้นซึ่งมาทุกบริษัทใหญ่หมดเลย
ผมให้คำมั่นสัญญาเข้าไปวันนั้นว่า ปิดแล้วต้องจบ
ฉีดวัคซีนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทำป้ายติดหน้าแคมป์คนงาน
ให้กับ พี่น้องประชาชนข้างเคียงให้เห็นรับทราบว่า
แคมป์นี้เราได้ผ่านการตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ส่วนที่พี่ ขออนุญาตเอ่ยนามพี่สมคิดได้กล่าวไปนะครับ

ผมก็ถามผู้ประกอบการด้วยความเคารพว่า
มันเป็นช่วงที่คาบลูกคาบดอกจริง
แต่มันก็มีการแก้ปัญหาในวันรุ่งขึ้นทันทีนะครับ
ตรงส่วนนี้ก็ต้อง
ผมเป็นคนที่พูดตรงตรงนะครับแล้วก็ยอมรับในความเป็นจริง
แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดเราบริหารผิดพลาดครับพี่

ปิดแล้วจบไปถึงเราตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์ฉีดวัคซีน
ทุกวันนี้หกร้อยยี่สิบสองแคมป์เปิดทำงานได้หมดแล้ว
แต่ถ้าเราไม่ปิดเราไม่ตรวจ
เขาก็จะเป็นจำเลยของสังคมตลอดไป

แพร่ระบาดจากแคมป์คนงานแคมป์คนงาน

และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ในส่วนของที่ผู้อภิปรายนะครับ
ซึ่ง ทางขออนุญาต
ผสมกันนะครับท่านผู้อภิปรายทั้งสองท่านนะครับ

ในส่วนของการขึ้นค่าแรงนะครับที่
ที่ขออนุญาตเอ่ยนามที่พี่สมคิดได้พูดนะครับว่า
ผมยอมรับว่าสมัยปีห้าสี่ผมเองเป็นผู้แทนครั้งแรก
ผมเองก็ร่วมรัฐบาลกับพรรคของท่านนะครับ
ซึ่งผมเองก็เป็นความวิตกกังวลเหมือนกัน
ในการที่ขึ้นค่าแรงพร้อมกันทั่วประเทศสามร้อยบาท
เพราะผมมีความคิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
คือจังหวะที่ผมรู้ว่าวันนั้นเนี่ย

ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ทางพะเยา
น่าจะร้อยห้าสิบเก้าบาทผมจำไม่ผิดนะครับ
จังหวัดที่สูงสุดน่าจะภูเก็ตสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
ผมเคยคุยกับผู้บริหารของพรรคท่าน
ผมเรียนว่าผมก็กราบเรียนไปแล้วว่า
ขึ้นค่าแรง ถ้ามุดสองร้อยยี่สิบบาทถ้าขึ้นจะขึ้นสามร้อย
ท่านเอาขึ้นแปดสิบบาทท่านควรเอาแปดสิบบาทไปคูณทุกจังหวัดที่เหลือ
มันจะไม่กระโดดอย่างเช่นร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบกระโดดไปสามร้อย
มันจะทำให้ผู้ประกอบการที่เขาอยู่ในต่างจังหวัด
ซึ่งถ้าจ่ายค่าแรงถูกนั้นเขาจะปิดกิจการไปนะครับ
แต่ในส่วนที่ท่านได้กล่าวถึงที่พัก
ที่มีการหาเสียงไว้ในยุคที่ผมมาเป็นรัฐบาลนะครับ
ผมก็กราบเรียนนะครับว่า ผมคิดเหมือนพี่สมคิด
แต่ผมเกิดจังหวะว่า ภาวะต่างๆที่เราประดังประเดเข้ามา
ในการแก้ปัญหาให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้น
มันชุลมุนมากทั้งเรื่องของ การแพร่ระบาดตั้งแต่ปีหกสามต้นปีพี่นะครับ
พอถึงวันนี้พอช่วงที่หยุดหยุดการแพร่ระบาด
ในช่วงของต้น ช่วงของประมาณสักมีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ผมเองก็พยายามจะฟื้นนะครับพยายามจะแก้ไขเศรษฐกิจ
โดยภาคแรงงานเป็นตัวขับเคลื่อน ก็จัดงาน Job Expo ขึ้นมาครับพี่
ผมรับตำแหน่งนะครับ ยี่ยี่แปดยี่เก้าสามสิบกันยายน
ที่ไบเทคบางนา ผมก็ตั้งเป้าไว้ไว้ผมรับตำแหน่งได้ประมาณสักสอง
ได้สักเดือนหนึ่งได้ ผมก็ตั้งเป้าว่า หนึ่งล้านอัตราที่เราจะจ้างงาน
ในวันนั้นจนถึงมีนาคมคือสอบผ่านไปสองไตรมาส
มีการจ้างงานครบ หนึ่งล้านอัตราในสองไตรมาสผ่านไปจากวันจัดงานนะครับ
ในตัวเลขที่ผมขึ้นสไลด์นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับ
ผมจ้างงานไปล้านห้าแสนกว่าอัตรานะครับโดยงานภาครัฐเนี่ย
ในส่วนที่ใช้เงินงบประมาณของรัฐบาลในการจ้างหกแสนอัตรา
แต่ภาคเอกชนประมาณแปดแสนกว่าอัตรานะครับแล้วก็ต่างประเทศ
แล้วผมจะกลับเรียนให้ ผ่านท่านประธานนะครับถึงเพื่อนสมาชิกนะครับว่า
ในข่าวในส่วนการจ้างงานนะครับผมขออนุญาตสไลด์สไลด์ของการออกจากงานหน่อยครับ
นิดหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตสไลด์เป็นสไลด์ สไลด์ที่สี่สิบหกครับ
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตอธิบายนิดนึง
อย่างที่เพื่อนสมาชิกขออนุญาตเอ่ยนามท่านสุเทพได้กล่าวครับ
ผมไม่พยายามเอาตัวเลขในระบบพี่

ตัวเลขนอกระบบผมก็รออยู่ในเรื่องของพรบแรงงานนอกระบบฮะ
ผมก็ขออนุญาตชี้แจงแบบ แบบที่อ้างอิงได้
แล้วก็ตอบพี่ๆได้ ตอบเพื่อนๆได้

ผมยอมรับนะครับว่าถ้าท่านสังเกต

มกราถึงธันวาปีหกสามนะครับ

ประมาณสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเก้าคน เข้าใหม่ๆเลยไม่เคยทำงานที่ไหนเลย
แล้วผมไปเช็คกลับไปด้วยว่าอายุต่ำยี่สิบห้าปีมีกี่คน
ในส่วนนี้มีประมาณสามร้อยไอ้สาม สามแสนกว่าคนนะครับ
รวมรวมปีหกสามเนี่ยตลาดข้าวงานมีประมาณห้าแสน
ออกประมาณล้านหกหมื่นก็ยอมรับว่า คนออกจากงานมากกว่าเข้าจากเข้านะครับ
ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าคนปีหกสามนะครับช่วงที่แพร่ระบาดแต่ต้นปีนะครับ
แต่พอปีหกสี่นะครับผมอยากจะเรียน ให้ เพื่อนสมาชิกนะครับ
ได้ทราบนะครับว่า คนที่ออกจากงานตั้งแต่มกราจนถึงกรกฎานะครับ
ประมาณ ห้าแสนหนึ่งพัน คน แต่คน ห้าแสนหนึ่งพัน คนกลับเข้าไปสู่ระบบการจ้างงาน
ของบริษัทอื่นอื่นสามแสนห้าห้านะครับแล้วก็เข้ามาใหม่เลย
ไม่เคยทำงานที่ไหนเลยอีก สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน รวมคนเข้า หกแสนห้า หกแสนสี่หมื่นสามพัน คน
แปลว่าตลาดจ้างงานปีหกสี่คนเข้าในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสาม
มากกว่าคนออกประมาณ แปดหมื่น คนนะครับนี่คือสิ่งที่ตัวเลขสิบสามหลักมีหมดครับพี่
แต่ส่วนที่ทุกท่านเป็นห่วงผมยอมรับเช่นอาชีพที่เป็นฟรีแลนซ์ต่าง
ที่มีผลกระทบที่ไม่ได้อยู่ระบบการสังคมที่เขาอาจจะมาทำงาน
อาจจะนวดพาร์ทไทม์หรืออาจจะมาทำงานพาร์ทไทม์
ในส่วนนี้ในระบบประกันหรือระบบตัวเลขมันไม่มี
แต่ถ้าเราพรบแรงงานนอกระบบสำเร็จเข้าครม.เข้าสู่สภาเรียบร้อย
ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนที่เป็นห่วงแรงงาน ถือว่าเราร่วมมือกัน
ทำให้ระบบการควบคุมพี่น้องผู้ใช้แรงงานหรือดูแล พี่น้องแรงงาน
ทั้งระบบประมาณสิบหกล้านทั้งในระบบประมาณสิบเอ็ดล้านคน นอกระบบอีกประมาณยี่สิบล้านคน
ผมก็ขอให้พวกเราช่วยกันเวลาเข้าคอรมอไอ้เข้าสภาก็ช่วยกันยกมือนะครับ
ในส่วนนี้ นะครับ ในส่วนของ แรงงานต่างด้าว ที่ผู้อภิปราย
ขออนุญาตเอ่ยนามพี่สมคิดนะครับ ผมยอมรับนะครับว่า
ที่พี่อธิบายมาเนี่ยผมมีเรื่องเดียวที่ผมตอบพี่ไม่ได้
เพราะผมไม่รู้จักเขาจริงจริง คือดาบจอยกับเจ๊อเนี่ย
ดาบจอผมไปถามมาแล้วคือใครคือดาบจอยผมยังไม่รู้เลยคนไหนนะครับ
แล้วก็ใช้อคือกระบวนการตรงนี้ผมเรียนพี่ด้วยเรียนผู้อภิปรายด้วยความเคารพนะครับว่า
ผมเองกระทรวงแรงงาน มีหน้าที่จริงๆนะพี่
คือ ตรวจ ในสถานประกอบกิจการ ว่า พระว่าคนที่อยู่ในโรงงานนั้น
มีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่นะครับ มีใบอนุญาตมีใบ work permit
มีการใบอนุญาตทำงานถูกต้องหรือไม่
แล้วผมตรวจได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมถามคนที่ไปตรวจเนี่ย
ตรวจได้พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกเท่านั้น
แต่เวลาตรวจเจอผมก็จะแจ้งให้เจ้าที่
อย่างเช่นเนี่ยผมให้ให้ให้ท่านประธาน ฝากฝากไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับ
ปีที่ผ่านมาตรวจไป สามหมื่นกว่ากิจการ สามหมื่นแปดพันกว่ากิจการ
แต่งงานต่างด้าวตรวจไปห้าแสนกว่าคน
แล้วก็ดำเนินคดีกับนายจ้างไปประมาณเกือบพันลายนะครับ
ดำเนินคดีลูกจ้างต่างด้าวไปพัน พันสามร้อยกว่ารายนะครับ
แต่ในส่วนที่ผู้อภิปรายได้พูดถึงการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะครับ
ผมขออนุญาตดูสไลด์อันนี้นะครับว่า
ตั้งแต่ที่ผมเป็นผู้แทนแล้วกันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนตามมติครม. ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
รัฐบาลครั้งนั้นผมร่วมรัฐบาล อ่าผมยังไม่ทันได้ร่วมเพราะว่าเป็นรัฐบาลก่อนที่เลือกตั้งเข้ามา
ผมก็ไม่เอ่ยชื่อนะครับว่าใครเป็นนายกแต่ผมขออนุญาตเอ่ยปีนะครับ ว่า ยี่สิบหก เมษายน ห้าสี่
มีการขึ้นทะเบียนต่างด้าวคล้ายๆลักษณะที่ผมเปิดมติคมยี่สิบเก้าธันวานะครับ
มีขึ้นทะเบียนหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันคน นะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ
ซึ่ง ตอนนั้นเป็นรัฐบาลของคสชจริงๆนะครับเป็นประกาศนะครับ
มีการขึ้นทะเบียนเพราะตกค้างกันมาตั้งแต่ห้าหกห้าห้าห้าสี่ นะครับ
เพราะมันขึ้นครั้งแรกห้าสี่ที่ผมดู แล้วเราก็มาขึ้นอีกทีห้าเจ็ด
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็จะถอยกลับไปห้าหก ห้าห้า ห้าสี่
มีการขึ้นทะเบียนไปล้านหกแสนสองหมื่นหกพันคน หลังจากผมมารับตำแหน่งนะครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปลายปี ผมถอยกลับไปหกสามหกสอง
ผมนับไปถึงห้าเจ็ดก็คือเจ็ดปี มีการขึ้นทะเบียนอยู่ หกแสนห้าหมื่นสี่พัน คน
นี่คือตัวเลขออนไลน์ที่ท่านบอกนะครับ
แต่จริงๆนะตัวออนไลน์เนี่ยมีการซ้ำอยู่ประมาณแสนกว่าคน
จะเหลืออยู่ประมาณห้าแสนกว่าคนแล้ววันนี้
ถ่ายรูปหมดแล้วแปลว่าตัวตนมีจริงนะครับ
แล้วก็มีการจ่าย work permit มีการใบอนุญาตทำงาน
เกือบจะเกินประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดในรอบนี้ก็จะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้น
แต่ที่ผมเอาตัวเลขถอยหลังกลับให้พี่ดูขออนุญาตสไลด์มาสักครู่นะฮะ
ให้ดูว่า ผมเนี่ยมารับตำแหน่งหกสาม
ถอยกลับไปห้าเจ็ด เจ็ดปี ผมขึ้นทะเบียนมีหกแสนห้าหมื่นกว่าคน
แต่ห้าเจ็ดห้าหก ห้าห้า สามปีมีล้านหก ห้าสี่ มีล้านสอง
นี่คือผมพยายามให้ดูหัวดูกลางดูท้ายว่าเป็นอะไรนะครับอ่า
ออนุญาตผ่านสไลด์นี้เลยครับนะฮะ ในส่วนของงบคอมพิวเตอร์
ขออนุญาตเอ่ยเอ่ยเอ่ยขออนุญาตผ่านท่านประธานผ่านไปถึงผู้สมาชิกนะครับว่า
ที่บอกว่าแปดร้อยสิบล้านนั้น ผมถามทางบอร์ดกองทุนแล้วครับ
เป็นการบริหารงานของกองทุนประกันสังคมซึ่งมีงบบริหารอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งประกันสังคมนั้นถ้า กำไรเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องถามบอร์ดเพราะบอร์ดสามฝ่ายนะครับ
ในส่วนนี้ท่านจำได้ไหมครับว่าสมัยรัฐ
สมัยรัฐมนตรีก่อนจากผมเนี่ยฮะผมไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ
มีการประมวลช่วงที่เกิดโควิดปีหกสามต้นปี
มีการจ่ายชดเชยที่ท่านตำหนิกันในสภา
ว่าจ่ายล่าช้า จ่ายไม่ทันเพราะมันประมวลผลได้ทีละห้าหมื่นชื่อ
หรืออะไรต่างๆที่ผมก็สอบถามอยู่แต่ตอนนั้นผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับ
ก็เป็นระบบเดียวเดิมอยู่เนี่ยนะครับแต่ผมเข้ามาถึงเนี่ย
ผมบริหารจัดการพัดขั้นตอนนั้นไปมันเลยทำให้เร็วขึ้นและจ่ายได้เร็วขึ้นนะครับ
ระบบเดิมที่ผู้อภิปรายได้กล่าวถึงที่ผมที่บอร์ดเขาจะทำเนี่ยครับ
มันเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีครับเขาบอกผมนะครับ
เป็นระบบระบบที่ล้าสมัยมากแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ยังไม่สำเร็จนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดตัวนี้นะครับ ในส่วนของ ตรงอื่นๆก็
ส่วนของนักศึกษานะครับผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ
เรื่องนักศึกษาเป็นเรื่องประเด็นที่อ่อนไหวนิดนึง
เดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจขออนุญาตสไลด์เรื่อง เรื่องจ้างงานนักศึกษาหน่อยนะครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาต พูดเลยก็ได้นะครับ
นักศึกษาเนี่ยครับในส่วนที่สไลด์ที่ท่านเห็นนะครับ
ปีงบประมาณพศสองพันหกร้อยหกสิบสามคือเด็กจบปีหกสี่มกราไอ้เมษานะครับ
มีเด็กจบประมาณสามแสนเก้าหมื่นกว่าคนนะครับ
ในส่วนที่เราจ้างงานที่ผมเช็คจากระบบการสังคม
คือเด็กที่อายุต่ำยี่สิบห้าปีเราก็อนุมานได้ว่าเด็กจบใหม่ครับ
ประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าคนนะครับเมื่อปี
เด็กที่จบปีหกสามก็คือจบเมษาหกสี่นะครับ
เราจ้างงานในระบบการสังคมไป สองแสนสามหมื่นกว่าคน

เขาอยู่ในบริษัทต่างที่เสียประกันประกันสังคมนะครับ
แล้วก็ในปีหกสี่ หก เนี่ยฮะช่วงที่จบใหม่เนี่ยเรารับมาอีกแสนกว่าคนนะครับ
ขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปครับ
ในส่วนนี้ผมกำลังให้ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับว่า
เรามีการจ้างงานในส่วนของเอกชนแล้วอยู่ในระบบการสังคมประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าคน
แต่ในส่วนของระบบภาครัฐเช่นโครงการของ เอ่อกระทรวงอว นะครับ

ตรงส่วนเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณเก้าหน่วยงานเนี่ย
ประมาณแสนเก้าหมื่นหกพันกว่ารายนะครับก็เกือบสองแสนรายนะครับ
ในส่วนนี้ก็จะบอกว่าตลาดนักศึกษาจบใหม่ที่จบมาก็อยู่ในส่วนของการจ้างงานเอกชนทั่วไป
ลาย อยู่ในส่วนของภาครัฐอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ราย
แต่ผมจะพยายาม ทำตามคำแนะนำนะครับที่เพื่อนสมาชิกแนะนำ
ผมก็พยายามจะโฟกัส เป็นห่วงนักศึกษาจบใหม่เหมือนกันนะครับ
ผมเอง จริงๆแล้วด้วยความเคารพผมเองอยู่กระทรวงแรงงานเนี่ย
ผมเปิด นโยบายนะครับ ถ้าท่านจะเห็นนะครับตั้งแต่ ตรวจคัดกรองเชิงลุก นะครับ
ที่สนามไทยไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับตรวจไปเก้าหมื่นกว่าคนนะครับ
มีผู้ติดเชื้อไป สามพัน กว่าราย ตรวจตามต่างต่างพื้นที่รอยต่อจังหวัดกรุงเทพมหานคร
เราก็ขออนุญาตนิดนึงครับผมจะเล่าเท้าความให้ให้ฟังนิดนึง
การตรวจเชิงลุกไปแล้วเนี่ยเราตรวจไปสี่แสนกว่าราย นะครับ
ซึ่งบางครั้ง การที่เกิดโรคอุบัติใหม่แต่ละครั้ง
อ่าขอโทษฮะเราทำเอ่อ ทำเอ่อ hospitel นะครับ
เราไปให้โรงพยาบาลในเครือประกันสังคมไปเช่า hospitel เป็นหมื่นหมื่นห้องนะครับ
เรารับคนมารักษาร่วมร่วมสองหมื่นคน เราตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ออนุญาตสไลด์ที่ เราเราเปิดที่ขอขออนุญาตสไลด์เก่าครับ
นิดนึงครับ ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงฮะสไลด์
ที่สิบเก้าสิบแปดมั้งฮะ อ่านะฮะยี่สิบเอ็ดนะฮะ
เราตรวจที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับเราตรวจคัดกรองเพราะว่า
กังวลระหว่างที่กลับจาก งาน ช่วงวันสงกรานต์เราเลยเปิดตรงนี้นะครับ
โดยก็ได้รับความห่วงใยจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ซึ่งท่านเองก็กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน
และท่านเองก็เข้ามาช่วยในการ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะเราเองในกระทรวงแรงงานเองนั้นไม่ได้มี ศักยภาพพอในการทำหรอกครับ
แต่ที่ทำมันทำด้วยหัวใจของของความที่เราต้องรับผิดชอบผู้ใช้แรงงานนะครับ
ผมเองทำทำทุกอย่างอยากให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้นปลอดภัย
ทำทุกมิติอยากพี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้นอยู่ได้ ให้กำลังใจ
ผมเองมีคนบอกว่าที่ผู้อภิปรายบอกว่ามีคนมาหาผมต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ผมเองก็ต้องเจอและต้องการให้กำลังใจเขานะครับ
ผมไม่อยากเห็นเขาต่อสู้โดยไม่รู้ว่ากระทรวงแรงงานจะช่วยเขาขนาดไหน
ผมอยากให้เขารู้รับรู้ว่าผมเองมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขา
ผมก็สู้ทุกมิติข้าราชการก็สู้ผมบอกข้าราชการตลอดเวลาว่า
การทำงานครั้งนี้เราเหมือนอยู่สมรภูมิรบ เราสู้
สู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเราไม่ได้สู้เพื่อตัวเราเอง
แล้วไม่ได้สู้เพื่อธุรกิจผมนะครับ
ผมเองคนชลบุรี ฉีดวัคซีนครั้งแรก ผมก็ฉีดที่กรุงเทพ
ผมโดนพี่น้อง ผู้ประกอบการจังหวัดชลบุรีตำหนิต่อว่าผม
ผมก็ยอมรับเพราะผมต้องลูกผู้ชายพอ
ระบบระเบียบต่างๆเกณฑ์ที่ออกมาทุกอย่าง
ผมต้องยืนบนหลักเกณฑ์หลักการ ถ้าผมไม่ยืนบนหลักเกณฑ์หลักการ
ผมก็อยู่ไม่ได้ อย่างที่ผู้อภิปรายท่านสุเทพ ท่านประธานสุเทพได้พูดไป
จริงครับว่ามีคนมาหาบางครั้งก็เกิดการแพร่ระบาดหนัก
ผมก็ต้องสั่งการควบคุมการระบาดรวดเร็ว
อาจจะต้องมีวัคซีนฉุกเฉินออกไปส่วนหนึ่ง
ซึ่งการบริหารวัคซีนเราบริหารโดยมีความมีอยู่มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ต้องบริหาร
ความความเสี่ยงในการแพร่ระบาดรุนแรงในการควบคุมพื้นที่
แต่ส่วนหลักใหญ่เราก็อยู่ในระบบระบบการลงทะเบียนนะครับ
ผมอาจจะอยู่น้อยกว่าพี่สุเทพเยอะแต่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
เพราะว่าท่านเป็นผู้นำแรงงานนะครับ แต่ผมเอง ก็เติบโตนะครับ
ตั้งแต่เด็กก็เรียนโรงเรียนวัดเหมือนกันนะครับเติบโตมาชีวิตก็ต่อสู้มาเหมือนกัน
เป็นจับกลางก็เป็นมาเหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบปีสองปีเจ็ดแปดปีนะครับนะครับ
เป็นพนักงานเซลล์ขายบ้านก็เป็นอยู่ในมสามสามก็เป็น นะครับ
เป็นพนักงานธนาคารก็เป็นนะครับ เสียมาสีเสียมสามสามเหมือนกันเหมือนทุกท่าน
แต่ไม่เคยเป็นผู้นำสหภาพ แต่มีเพื่อนเป็นผู้นำสหภาพเยอะมากนะครับ
ผมรู้ว่าโครงการ อุตสาหกรรมส่งออกขอขออนุญาตนะครับ
ผมรู้ว่าทำไมต้องทำโครงการ Facility Sandbox อุตสาหกรรมส่งออก
เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวใหญ่ของประเทศไทยในวันนี้
รายได้เข้าสู่ประเทศไทยนั้นเติบโตจากการส่งออก ส่งออกที่เติบโตเพราะว่าต่างประเทศ
เขาเกิดการแพร่ระบาด เขากำลังปิดโรงงานรักษา
แต่เรากำลังควบคุมรักษาให้อยู่รอดดูแลเพื่อให้ผลิตแข่งกับเขา
เพื่อให้ตลาดการค้าต่างประเทศส่งออกนั้นโตขึ้นหรือรักษาไว้ก็ยังดีนะครับ
ผมถึงคิดโครงการ Facility Sandbox คือตรวจรักษาควบคุมดูแลนะครับ
เลือกธุรกิจสี่ขาในการส่งออกที่เป็นหลักใหญ่ ยานยนต์ ธุรกิจยานยนต์นะครับ
ผลิตยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์ ธุรกิจของ อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนนะครับ
อุตสาหกรรมอาหารส่งออกอาหารนะครับ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งคือ
เดี๋ยวก่อนผม เดี๋ยวผมสี่สี่ขาโทษทีนะพี่
อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์อาหารแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์นะครับ
ขอโทษที นะครับ สิ่งที่เราตั้งอย่างที่ท่านประธานสุเทพได้พูดนะครับ
อนุญาตเอ่ยนามนะครับเราไม่ได้มีรายการแต่เราพูดเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับ
คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับว่าที่ท่านพูดนะครับว่าตรวจ แล้วไม่มีที่รักษา
หรือตรวจเจอโรงงานไม่เพียงพอไม่อะไรเนี่ย ต่างๆเหล่านี้เรารู้ปัญหามาตลอดนะครับ
ก็รู้จากพวกเพื่อนๆท่านรู้จักผู้นำหรือที่ปรึกษาต่างๆก็เล่าให้ฟัง
ผมถึงต้องทำ Factory Sandbox คือตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ พี ซี อาร์ ตรวจเจอนะครับ
อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของกระทรวงแรงงานนะครับ ไม่ใช่ผู้ประกอบการออกนะครับ
ตรวจเจอร้อยตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์เช่น บริษัท A มีพนักงานพันคน
ผมตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สมมุติผมตรวจเจอสิบเปอร์เซ็นต์คือร้อยคน
ผมนำคนร้อยคนเนี่ยผมให้โรงพยาบาลในเครือประกันสังคมที่รับรับ
การตรวจรักษาเรื่องนี้รับไปรักษาใน hospitel หรือโรงพยาบาลที่เขา
สังกัดอยู่ ไม่ให้ลงลงมาโรงงานนั้นอาจจะมี
ผมตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์ พันคนเจอร้อยคนผมเอาไปรักษา
อีกเก้าร้อยคนผมก็จะถามว่า วัคซีนที่ได้รับไปแล้วมสามสาม
ได้รับไปแล้วเท่าไหร่เช่นได้รับไปแล้วสี่ร้อยคน
จะเหลือห้าร้อยคน ผมก็ใช้วัคซีนในส่วนโครงการเนี้ย
มาฉีดตรงนี้อีกห้าร้อยคนเพื่อให้โรงงานส่งออกแห่งนี้
ปลอดภัยนะครับหลังจากนั้นปุ๊บ ผมก็จะต้องให้
บี โอ ไอ นะครับผมก็ประสานกับเลขา บี โอ ไอ
ในการที่ออกใบรับรองต่างให้ ให้กับโรงงานแห่งนี้
เพื่อให้ต่างประเทศเชื่อมั่นว่า คู่ค้าของเขานั้น
ไม่ต้องหยุดในการสั่งออเดอร์ต่างสั่งได้ตลอด
เพราะไม่มีการหยุดเพราะว่ามีการเข้าสู่กระบวนการควบคุมไว้หมดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บนะครับผมเรียนเรียนด้วยความเคารพว่า
การที่เราดูแลโรงงานหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์
หรือสองอาทิตย์ต่อต่อไป ผมก็รบกวนผู้ประกอบการ
ก็คือเอาไว้สำหรับตรวจเจอถ้าเกิดเจอมันก็เจอน้อยแล้ว
เราก็มีโรงพยาบาลเดิมที่มาตรวจนะครับเข้าไปดูแลเหมือนเดิมนะครับ
ในส่วนนี้ผมก็พยายามจะไม่ให้เป็นภาระผู้ประกอบการ
แต่ผมออกรายการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มี
ผมถามว่าเงินกองทุนประกันสังคมเหมือนที่ท่านประธานสุเทพอ้วนได้พูด
ผมก็เรียนกับผู้ประกอบการว่าในส่วนของรัฐบาล
โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการ แล้วก็ช่วยช่วยเหลือ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ในสี่ธุรกิจส่งออกให้ได้รับวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเชื่อว่าในสิ่งนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันของเศรษฐกิจการส่งออกนะครับ
ผม ถือว่าใช้เวลามาพอสมควรไม่รู้ว่าผม

ก็มีท่าน ท่านต่อไป ในรายชื่อนะครับ ขออนุญาตครับ ท่านประธาน

เชิญท่านสุเทพเชิญ ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ผมสุเทพ ภูอ้นนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
สัดส่วนปีกแรงงานพรรคก้าวไกล
ขออนุญาตนะฮะที่จะต้อง ถูกพาดพิงนิดนึง
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
ประเด็นก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการตรวจนะครับแคมป์คนงาน
ที่ท่านรัฐมนตรีแจ้งว่าตรวจ

ว่าที่ฉีดไปแปดหมื่นแล้วก็มีจำนวนคนสองแสนเนี่ย

แล้วก็สำคัญยิ่งกว่านะครับในเรื่องของการระบาด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ เนี่ยนะครับ สบคก็ยังบอกว่า
นะจุดเสี่ยงของแคมป์คนงานยังมีเชื้อวนเวียนอยู่
ยังไงก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วยนะครับมิฉะนั้นมันจะควบคุมไม่อยู่นะครับ
แล้วเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านบอกว่าในกลุ่มมารยาทอะไรต่าง
ผมยินดีน้อมรับถ้าเป็นมารยาทที่ผิดพลาด
แล้วเพื่อคนงานโดยทั่วไปนะฮะไม่เล่นพรรคเล่นพวก

ขอบคุณครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ขออนุญาต เอ่อเรื่องแคมป์คนงานนิดนึงครับตอบท่าน สุดท่านสุเทพ หรือพี่สมคิดก่อนไหม ขออนุญาตผมก่อนเลยครับท่านประธานนะ อ๋อ ครับครับ เชิญนะครับเชิญเชิญรัฐมนตรีครับครับ เชิญรัฐมนตรีครับเชิญครับ ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบท่าน เพื่อนสมาชิกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านสุเทพอู่อ้น
ปิดหนึ่งเดือนเนี่ยผมต้องการให้จบ

แต่หลังจากการที่เราจะตรวจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีบางแคมป์ที่เขามีภูมิอยู่แล้ว

แต่คนงานเนี่ยที่ผมมีตัวเลขจากหกร้อยยี่สิบสองแคมป์เนี่ยแปดหมื่นกว่าคนจริงๆฮะ
ผมฉีดวัคซีนไปประมาณวันนี้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าคนนะครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนตรวจเนี่ย ผมเรียนว่า ทางกทมเขามีตรวจไปก่อนแล้ว
แต่ผมผมเดี๋ยวผมไปไปตามเรื่องข้อมูลตรงนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับ
และในส่วนของที่ท่านแนะนำมาผมจะจดเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรผมก็ไปหาท่านอยู่แล้วเพราะ
ท่านก็ต้องเชิญผมประจำในห้องกรรมการนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านประธานครับ

ครับเชิญ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ สมคิดเชื้อคงเพื่อไทยอุบลราชธานี
เมื่อสักครู่ได้ฟังท่านลำดีตอบโอเคครับท่านตอบ
ส่วนประชาชนฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะประชาชนเป็นคนให้คะแนนท่านก็มาจากการเลือกตั้งท่านเข้าใจดี
ท่านยอมรับว่าเรื่องค่าแรงที่ท่านหาเสียงไว้ สี่ร้อย กับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ทำไม่ได้
หรืออยากทำ ผมเรียนนะครับว่าเรื่องค่าแรงผมก็พูดกันท่านก็รู้
แล้วท่านก็บอกว่าเคยอยู่รัฐบาลเนี่ย ค่าแรงที่จะเพิ่มขึ้นถ้าตั้งใจจะทำนั้นน่ะทำได้
เพราะมันไม่ใช่ต้นทุนของการผลิตที่สูงถ้าจะเอื้ออาทร
ในเมื่อท่านบอกทำไม่ได้ท่านก็ยอมรับก็ไม่เป็นไรฮะ
แต่ท่านประธานนะวันนี้ค่าใช้จ่ายค่าแรงต่างๆมันไม่พอใช้หรอก
เดิมทีค่าแรงน้อยเรื่องจริงมันมากกว่านั้น
ท่านรองนะครับวันนี้เนี่ยท่านประธานนะ ไม่มีค่าแรงคนก็ทำงานน้อย
พี่น้องเขาที่อยู่ต่างจังหวัดทั้งทำนาทั้งอะไรไม่มีแทบไม่มีจะกิน
คนทำนาก็ลำบากก็จะอาศัยค่าแรงลูกหลานเนี่ยเข้ามาช่วย
ค่าปุ๋ยก็แพงค่าแรงก็ถูก ผมฝากเท่านั้นแหละครับ

อนุญาตครับท่านประธานครับ อ๋อครับ